คนในวงการบันเทิงกันหน่อยดีกว่านะคะ

ชออ้นณบางช้างเป้ไฮร็อกและอีกมากมายค่ะ
ได้ร่วมมือกับสมาคมดนตรีพัทยา
ตอนนี้กำลังพักรักษาตัวจากอาการป่วย

เจ้าตัวได้ล้มป่วยจากการติดเชื้อในกระแสเลือดค่ะ
เมื่อวานนี้ค่ะเขามีการจัดงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตนี้

ก็มีน้องแน็ตนัชชาลูกสาวสุดที่รักของแหลมมริสันนี่แหละ
พร้อมกับสามีหนุ่มสุดหล่อคุณเป๊กรัฐภูมิ
มาร่วมงานแถลงข่าวในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ที่สำคัญนี้นะคะพี่แหลมมริสันก็มาร่วมงานด้วยเช่นเดียวกัน
ต้องบอกว่าสีหน้าสีตาดูสดใสมากขึ้นนะ
แล้วก็ยิ้มแย้มทักทายกับแขกเหลือที่มาร่วมงานอย่างมีความสุขเลย
ร่างกายอาจจะยังดูสู้ผอมไปจากเดิมแหละนะฮะ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้ให้สะดวกสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
น้องแน็ตนี่นะคะให้สัมภาษณ์แทนคุณพ่อ
บอกว่าขอบคุณทุกคนที่ยังรักแล้วก็เป็นห่วงคุณพ่อ
เดตอาการของคุณพ่อด้วยว่าตอนนี้อาการโดยรวมคุณพ่อดีขึ้นเรื่อยค่ะ
แต่จะมีบางอย่างที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของอาหารการกิน
อย่างพวกโซเดียมกูโค้ชต่างเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยผอมมากเลย
ทุก๒อาทิตย์เห็นว่าจะพาคุณพ่อไปพบคุณหมอทีนึง
พยายามจะช่วยกันฟื้นฟูร่างกายของคุณพ่อ
อยากให้คุณพ่อกลับมาแข็งแรงไวนะเพราะว่าอะไร
จะได้มาทำสิ่งที่รักคือการเล่นกีต้านั่นเองค่ะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์น้องแน็ตหน่อยค่ะ

ครับตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ แฮปปี้กินเยอะมากค่ะ
เราก็อยากให้คุณพ่อแบบฟื้นฟูร่างกายไว
ไวอยากให้คุณพ่อแข็งแรงอยากให้คุณพ่อกลับมาอ้วนเหมือนเดิม
อยากให้คุณพ่อแบบกลับ มาเล่นกีตาร์ได้อย่างเงี้ย กลับมาเล่นกีตาร์

เราก็ต้องพยายามช่วยกันให้กำลังใจ
ให้คุณพ่อแบบกินข้าวเยอะอย่างนี้ค่ะ

กำลังใจที่ดีที่สุดก็มาจากคนใกล้ตัวเนี่ยแหละ
คุณผู้ชมอย่างครอบครัวแล้วก็เพื่อนในวงการนั่นเองนะคะ
ขอให้พี่แหลมคือแข็งแรงอยู่แล้วก็แข็งแรงไปกว่าเดิมนะคะ